ไปดูความเคลื่อนไหวต่างประเทศกันบ้างครับคุณผู้ชม
ตอนนี้กำลังจะก้าวเข้าสู่ปีใหม่
ทำให้บรรดาหมอดูนะครับก็เริ่มออกมาทำนายทายทักแล้วว่า
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้โลกของเราจะเป็นอย่างไร
หนึ่งในนั้นก็คือหมอดูชาวเปรูครับ

โชคชะตาชี้ชะตาของโลกในปี สองพันห้าร้อย
คาดการณ์ว่ายุโรปนั้นอาจจะต้องเผชิญกับภัยก่อการร้ายที่หนักมากยิ่งขึ้น
ในขณะที่ศึกเลือกตั้งของสหรัฐนั้น
โดนัลด์ทรัมป์มีโอกาสจะพ่ายศึกในครั้งนี้ครับ
กลุ่มหมอผีเปรูนะครับจัดพิธีบวงสวง

เพื่อพยากรดวงชะตาโลกในปีหน้า
โดยระบุว่าจะเกิดเหตุก่อการร้ายโจมตียุโรปอีก

จะเกิดความสูญเสียทั้งชีวิตทรัพย์สิน

หลังเคยเกิดเหตุการณ์โจมตีกรุงปารีสครั้งใหญ่เมื่อวันที่ สิบสาม

ฆ่าชีวิตของประชาชนไปกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ คน
พ่อหมอฮวนออสโกนะครับเปิดเผยกับรอยเตอร์ส
ว่าจากการตรวจดวงชะตาโลกในปีหน้าพบว่า
ในปีหน้ารัฐบาลสหรัฐต้องประกาศยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรคิวบาเพิ่มเติม

ประสบความพ่ายแพ้ในการลงเลือกตั้ง

แม้ว่าโดนัลด์ทรัมป์นั้นอาจจะมีโอกาสเกือบได้เป็นประธานาธิบดีสหรัฐ
แต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องเผชิญกับแรงต่อต้านจากประชาชนครับ

ปีหน้าจะเป็นปีที่ยากลำบากสำหรับนายนิโคลัสมาดูโร

แต่ว่าจะเป็นปีที่สดใสสำหรับนายมอริซิโอ มาครี
ผู้นำคนใหม่ของอาเจนติน่านะครับ